กลับมาในช่วงที่เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปสวยประหยัดครบสูตรกันกับที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบวันนี้เป็นคิวของ ตัวเธอเพื่อน สาววันนี้เพื่อน สาวคนสวยนะคะ จะพาเราไปชิคพาเราไปประหยัดที่ไหนพูดสิคะ อืม ถูก ต้อง ค่ะ วันนี้นะคะก็เอาใจคนที่อยากมาเที่ยวเมืองกรุงกันบ้าง เพราะว่าในกรุงเทพนี่ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอาราม พิพิธภัณฑ์ต่างๆ แต่ว่า เที่ยวแล้ว อืม ค่ะ
พักได้อย่างสะดวกสบายค่ะ แน่นอนว่าที่กรุงเทพเนี่ยจะมีเรทราคาแบบไหนยังไงเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวเราให้น้องมิ้นพาไปทัวร์กันเลยดีกว่าค่ะกับช่วงนี้เลย
ที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบ ที่พักหลักร้อย ของอร่อยหลักสิบ
และตอนนี้นะคะก็มาถึงภารกิจในการหาที่พักราคาประหยัดกันแล้วค่ะ
บอกเลยนะคะว่าโรงแรมแห่งเนี้ยหรูหรา มีสไตล์แล้วก็ราคาประหยัดสุดๆเลยค่ะ
และโรงแรมที่มิ้นจะมาแนะนำก็อยู่ด้านหลังแล้วค่ะ
เห็นด้านนอกนะคะ เก๋ไก่ขนาดนี้
มิ้นอยากเข้าไปดูด้านในแล้วค่ะว่าจะสวยขนาดไหน

เขามีการตกแต่งแบบปูนเปลือยสไตล์โมเดิร์นค่ะ
หรือเรียกได้ว่าปูนฉาบขัดมันนั่นเองค่ะ
ซึ่งสีเนี่ยนะคะจะเน้นสีเทาค่ะ
ให้อารมณ์รู้สึกเรียบหรูสบายตานั่นเองค่ะแหม
มิ้นอยากดูแล้วค่ะว่าห้องพักเนี่ยจะเก๋ขนาดไหน

นั่นเองค่ะ สไตล์การตกแต่งเป็นแบบปูนฉาบขัดมันนั่นเองค่ะ แล้วก็เน้นสีเทานะคะ
ให้ความรู้สึกเรียบหรูแล้วก็ดูสบายตาสุดๆเลยล่ะค่ะ
และที่สำคัญนะคะ ห้องนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ เทียบได้เท่ากับ
โรงแรมราคาเป็นพันๆเลยนะคะคุณผู้ชม ที่เนี่ยเนี่ยราคาเท่าไหร่
ที่กำลังมองหาที่พักเก๋ๆในราคาประหยัดแบบนี้ค่ะ
แหมเป็นไงคะ สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าห้องพักที่นี่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ มีอีกห้องนึงรับรองว่าเด็ดกว่านี้
แต่ตอนนี้ขอเชยชมก่อนนะคะ
โอ้ยสบายจังเลยอะ

อย่างที่บอกนะคะว่าห้องนี้เนี่ยมันเด็ดจริงๆค่ะ
ด้วยพื้นที่ที่กว้างขวางนะคะ และที่สำคัญเป็นเตียงเดี่ยว
เหมาะสำหรับมาเป็นคู่รักหรือว่าอยากจะมาพักผ่อนเป็นแบบครอบครัวก็ได้นะคะ
ให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน
ตั้งแต่คุณก้าวเท้าแรกเข้ามาในห้องเลยละค่ะ ห้องนี้นะคะราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอ้ว้าว อะไรมันจะดีขนาดนี้คะคุณผู้ชม ที่นี่นะคะก็ยังมีห้องพักให้คุณผู้ชมได้เลือกหลากหลายแบบเลยค่ะ ตามความเหมาะ
ผู้ชมอยากได้เลยนะคะ และนี่นะคะก็คือที่พักหลักร้อยที่มินมาแนะนำในวันนี้ค่ะกับ บี ทู ศรีนครินทร์กรุงเทพนั่นเองเหมาะมากๆสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวมา
มาทำงานหรือว่ามาพักผ่อนนะคะ เพราะที่นี่หาไม่ยากเลยค่ะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์นั่นเองค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมและที่สำคัญนะคะ ทางโรงแรม บี ทู เขายังใจดี มีของรางวัลมาแจกท้ายรายการต้องติดตามให้ได้ อย่าหนีไปไหนนะ และช่วงหน้าค่ะมิ้นจะพาคุณผู้ชมไปหาของอร่อยหลักสิบทานกัน แต่ตอนนี้ขอพักผ่อนให้สบายใจก่อนนะคะ บ๊ายบาย
คือว่าอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ บี ทู ทุกสาขาเขาก็จะมีห้องพักที่ราคาไม่ถึงพันให้ได้เลือกกันแถมบรรยากาศก็ยังหรูหราสไตล์
เขายังใจดีให้ gift voucher มาแจกคุณผู้ชมนะ

คุณอาจจะเป็นหนึ่งในห้าผู้โชคดี

ถ้าเกิดใครชอบของฟรีก็รีบเข้ามาเลยนะคะ

จะหาอะไรแซ่บจี๊ดกินอะ